เวลาพูดถึงสินทรัพย์ดิจิทัลมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
คงมีภาพจำกับคริปโตสุดหวาดเสียวกันใช่ไหมล่ะคะ
ที่ทำให้คนเนี่ยทั้งรวยแล้วก็จนได้ในชั่วข้ามคืน
ทำให้หลายคนแม้ว่าอยากจะเข้ามาศึกษาเรียนรู้
แต่ก็อาจจะยังไม่กล้าพอเพราะภาพเหล่านี้ที่เห็น
ย้อนกลับมาทำความเข้าใจถึงวิธีคิดของสิ่งเหล่านี้
เพื่อเป็นพื้นฐานของการเรียนรู้
สำหรับผู้หลงใหลในเทคโนโลยี
แขกรับเชิญที่จะมาช่วยสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับเรา
ถามพี่บิดก่อนเลยว่าคนส่วนใหญ่เนี่ย
สิ่งที่ยังเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องของสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ย
มันยังมีอะไรอยู่บ้างคะตอนนี้
จริงต้องบอกว่าเรื่องเข้าใจผิดเรื่องหนึ่งเนาะ
ต้องแยกออกจากกันพอเวลาเราคุยกัน
มันเหมือนกับว่าทุกคนเนี่ยเข้าใจผิดอะไร

หรือเรื่องของความที่เห็นคนอื่นรวยแล้วอยากรวยทำตามๆกัน

กับอีกเรื่องหนึ่งที่เข้าใจผิดเลยจริงๆ
ก็คือเรื่องของเทคโนโลยีกับเรื่องของการลงทุน
บางทีอาจจะต้องแยกแยกออกจากกัน
แล้วเขามองว่า ลงทุนเหรียญไหนก็ได้
อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ต้องแยกออกจากกันอีก
เพราะว่าเวลาที่เราอยู่ในช่วงตลาดขาขึ้น
หลับตาซื้อตัวไหนอะ มันก็ขึ้นหมด มันก็ขึ้นหมด
บางคนเข้ามาตอนที่มันถึงจุดที่สูงที่สุด
แล้วก็เลยเจ็บไปกับการที่เรียกว่าดอย
ในเฉดของตัว Digital Asset เนี่ยมันกว้างมากนะครับแล้ว

ซึ่ง มันก็ไม่ผิดที่บางคนจะมองว่าเงินอันนี้ดูอยู่ดีมันก็เสกขึ้นมา
คือเขารู้ว่าใครจะเข้ามา
ถ้าเราแยกในเรื่องของเทคโนโลยีคือเรื่องหนึ่ง
เรื่องการลงทุนมันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
เรื่องการหลอกลวงก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง

พี่ว่ามันเป็นพื้นฐานของคนที่จะเข้ามา
เห็นภาพใหญ่ของมันว่าคุณจะเข้ามาทำอะไรในตลาดนี้
แน่นอนเรื่องของการลงทุนไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์ดิจิตอลหรือสินทรัพย์ อื่นนะ ค่ะ
คุณต้องเริ่มด้วยความรู้ถูกไหม
ถ้าเราไม่มีความรู้เราไปซื้อตามกันอะยังไงก็เจ๊ง
เหมือนกันในสินทรัพย์ดิจิตอลไม่ได้ต่างกันเลย
อันที่สองก็คือพอเรารู้แล้วเนี่ยอย่าลืมกระจายความเสี่ยง
คุณสมบัติของบล็อกเชนได้ดีที่สุด
ทีนี้เนี่ย ถ้าเราจะไปดูมันเนี่ย
มันก็เลยกลายเป็นว่ามันต้องไปดูข้อมูลที่อยู่บนใน chain นั่นแหละ
มันเหมือนห้างห้างสรรพสินค้าอันนึงเนี่ย
มาเดินมาใช้มาซื้อมาอะไรพวกเนี้ย
ซึ่งถ้ามันมีคนใช้เยอะเราก็มองได้ว่า

อันนั้นอันนั้นคือหลักการง่ายๆ ที่ที่พี่ให้ไว้ ค่ะ

อย่างรายงานที่พี่จะชอบเข้าไปอ่าน

บางทีบางครั้งอาจจะไม่ต้องไปอ่านรายงานเสียเงินก็ได้
เราสามารถเข้าไปดูในข้อมูลของ pool ก็ได้ว่า
พวกนี้เราจะเห็นเทรนด์จากพวกนี้ได้หมดนะ
ว่าเป็นอนาคตอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น
อันเนี้ยเวลาเราฟังคนพวกเนี้ยพูดกันเราฟังยังไงที่จะแยกได้ว่ากาวหรือไม่กาว
โอ้โห อันนี้ยากอันนี้ค่อนข้างยาก
แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย พี่ต้องแยกอย่างนี้
คือบางทีบางครั้งเนี่ยคนที่เขามาเล่าให้เราฟังเขาอาจจะไม่ได้อยากจะกล่าว
เพียงแต่ว่าโดยพื้นฐานเนาะ ทำธุรกิจเองสตาร์ทอัพเองอะไร ค่ะ
ยังไงก็แล้วแต่ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ก็ fail อยู่ดี
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต่างกับเหรียญที่มันเกิดขึ้น
มัน จะมีทั้งที่ตั้งใจมาโกงตั้งใจทำใน ค่ะ
ในความคิดของของพี่เนี่ยคือว่าสิ่งที่เขาคิดเนี่ยมันมีความเป็นไปได้หรือเปล่า
ถ้าคิดจะลงทุนแบบนั้นจริงนะซึ่งความเสี่ยงเยอะมากนะ
ให้เห็นภาพว่าต้องระมัดระวังว่าเวลาที่จะมาลงทุนในลักษณะแบบนี้
บางทีบางครั้งมันอาจจะแค่เป็นเอาไว้พูดง่ายคือหลอกนักลงทุน อื
เพราะว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งตอนที่เงินลงทุนน่ะมันมาในอุตสาหกรรมเนี้ย เยอะ อืม อืมใช่ ใช่ แต่ตอนนี้
แต่ตอนนี้อย่างที่บอกอะตอนนี้ไม่ต้องเตือนกันเยอะไม่มีใครเข้า มาหรอก ค่ะ

คนได้ยินคำนี้ตามหน้าสื่อหลักเนี่ยเยอะขึ้น
มันก็อาจจะมีช่องให้กับบางคนเนี่ยเอาสิ่งเหล่านี้เอาไปหาผลประโยชน์
โดยเฉพาะการนำไปทำเป็นโมเดลที่เป็น scam หรือว่าเป็นแชร์ลูกโซ่
มันก็ไม่สามารถที่จะไว้ใจในสิ่งเหล่านี้ได้
ให้ประเมินตัวเองเนาะแล้ว ก็ค่อยๆที่จะศึกษาหาความรู้ จนรู้สึกว่า ตัวเองชัวร์แล้วก็ค่อยไปลงเล่นกับมัน ใช่ ศึกษาไปก่อน
แต่ความเสี่ยงเนี่ย คุณเจอ แน่ๆ เจอแน่